เอามาฝากเพื่อเตือนภัยคุณผู้ชมที่ขับขี่รถจักรยานยนต์
แล้วบางทีเผลอเลยนะฮะลืมเอาขาตั้งขึ้น
ขี่กันไปแล้วมันไปโดนมันก็ล้ม
เหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งที่นครปฐมคุณผู้ชมขับรถจักรยานยนต์ไป
ไม่เอาขาตั้งขึ้นล้มไปข้างทาง
ไปโดนลวดสลิงที่มันยึดสายไฟเนี่ยแทงที่
คอโอ้โหคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันเลยครับ
เป็นนาทีช่วยชีวิตผู้หญิงคนนี้
อายุหกสิบสามปีนะฮะ
คือสลิงเนี่ยเอาไว้ยึดเสาไฟมันก็แทงไปที่คอคุณผู้ชม
บาดเจ็บสาหัสก็ต้องตัดถ่างเพื่อที่จะเอาออกมาให้ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยหลวงพ่อสมหวัง

อุปกรณ์ตัดลวดสลิงช่วยเหลือนางสมพรนอนนิ่ม
อายุหกสิบสามปีนอนร้องด้วยความเจ็บปวดนะคุณผู้ชม
อยู่ที่บริเวณข้างทางริมถนนสายศรีมหาโพวัดละมุด
ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ผู้บาดเจ็บถูกลวดสลิงที่ยึดเสาไฟฟ้าแทงบริเวณลำคอบาดเจ็บสาหัส
มีเลือดไหลออกมาไม่หยุดเลยนะครับ
หลังสามารถตัดสลิงออกได้สำเร็จ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลห้วยพลูเป็นการด่วนครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เห็นนางสมพรผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มากลับจากซื้อของซื้อข้าวที่ตลาด
แต่ว่าเธอเองลืมเอาขาตั้งขึ้นพอขี่ไปมันก็สะดุดสิ
ดุดกับพื้นถนนเสียหลักล้มลงไปข้างทาง
แล้วก็ถูกลวดสลิงที่ยึดกับเสาไฟยาวประมาณสิบเซนที่มรื้อออกไม่หมด
แทงเข้าไปที่คอจนบาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านก็ต้องรีบประสานกู้ภัยไปช่วยเหลือนำเครื่องตัดทางไป
เอาสลิงออกแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเธอก็รอดชีวิตนะครับ